เคยไปเที่ยวแถวเขาสามมุกไหมลิงมันเยอะ ระวังมือถือให้ดีนะ เยอะมาก
มันมาหยิบไปปั๊บต่อให้มีระบบติดตามก็เอาคืนไม่ได้นะ ใช่ อยากโทรศัพท์เหรอ
แต่เป็นลิงเผือกตัวนี้น่ารักนะฮะ
เป็นลิงเผือกนะครับผิวขาวนวลเชียวอยู่บนเขาสามมุก
มันซุกโซนมันน่ารักพ่อค้าแม่ค้า
เขาบอกว่ามันจะมาเยี่ยมทุกเช้าที่ซุ้มขายผลไม้
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพา
ขึ้นไปเขาสามมุกเจอไม่เคยเจอเลยนะ

เพจหลักกลุ่มพลังบ้านใหญ่

ลิงเผือกเขาสามุกพร้อมรูปภาพลูกลิงเผือก
ที่มีผิวขาวนวลนั่งอยู่ริมหน้าต่าง

มันกำลังกินอาหารและผลไม้ของนักท่องเที่ยวอยู่
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังเขาสามมุก
ตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นะครับก็บริเวณซุ้มขายอาหาร

มันกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนของมันฮะ

นวลแต่มือมันดำนะแล้วหางยาวด้วย
บนเขาสามมุกอย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมไปครับ
มันมีลิงเผือกอยู่สองตัวนะฮะ

สีจะเหลืองนวลแต่มันก็เผือกทั้งตัวนะ

นานมันจะลงมาหาอาหารกินสักทีส่วนตัวที่พบเป็นลูกของลิงเผือกครับสีมันจะเผือกเหมือนกันแต่มือมันจะดำแต่ก็สวยน่ารักนะครับขอเชิญ
นักท่องเที่ยวนะฮะที่มาเที่ยวชมเนี่ยลิงที่เขาสามมุกเนี่ย
ถ้าอยากจะมาเจอตัวเป็นแล้วก็ลองมาซุ้มขายอาหารที่แปดที่เก้า
มันอยู่แถวนี้ ถ้าอยากเจอมาเลยนะครับถ้าอยากมาดูด้วยตัวเองนะฮะ
แต่ผมอย่างที่เตือนเมื่อกี้นะครับระวังโทรศัพท์หน่อย
ผู้หญิงก็ กระเป๋าเนอะ กระเป๋าอ่า ระวังอ่าระวังของหน่อย นะครับ
เดี๋ยวมันมาปั๊บมันหยิบปุ๊บหามันไม่ได้แล้วล่ะครับมันปีนขึ้นต้นไม้ไปแล้ว
อารามจะปีนตามขึ้นไปก็เกรงใจต้นมงต้นไม้ เดี๋ยวตกลงมา